เป็นนักสืบในตัวคุณขึ้นมาเพราะว่ามีอดีตผู้ใหญ่บ้านสองสมัยที่จังหวัดน่าน
เสียชีวิตปริศนาคาบ้านตัวเองนะคะ สภาพเปลือยกาย ถูกแทงเข้าที่หน้าอกตัดขั้วหัวใจ
เลือดเนี่ยเปลือกกระจายไปทั่วพื้นบ้านแล้วมีรองเท้าแตะหนึ่งข้างตกอยู่ด้วย
นี่คือผู้ตายนะคะนายเตียนทนหารวัยเจ็ดสิบปีอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าค่ะ
กับรองเท้าแตะปริศนาวางอยู่บนบ้านไม่มีใครรู้ว่ามีดเป็นของใคร
มั่นใจเหลือเกินก็คือว่านี่คือการฆาตกรรม
ตำรวจสพเวียงสาตั้งปมการเสียชีวิตเอาไว้สี่เรื่องด้วยกันนะคะ
หนึ่งคือปัญหาส่วนตัวสองคือเรื่องชู้สาว
สามคือปมตักเตือนเด็กจุดพลุตรงศาลาและ สี่ คืออุบัติเหตุค่ะ
แต่เบื้องต้นตำรวจให้น้ำหนักไปที่ว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในหมู่บ้าน
วันนี้กองพิสูจน์หลักฐานนะคะก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านเกิดเหตุอีกครั้ง
ใช้สาราอเนกประสงค์ของหมู่บ้านจัดเตรียมอุปกรณ์ต่าง
เพื่อจะตรวจดีเอ็นเอแล้วก็ดูร่องรอยบาดแผลชาวบ้านในพื้นที่
เบื้องต้นเชิญตัวทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาตรวจก่อนอย่างน้อยห้าสิบรายนะคะ
ก็เป็นกลุ่มคนที่อยู่ใกล้บ้านเกิดเหตุและกลุ่มคนที่เข้าไปในภายในภายในที่เกิดเหตุ
จากข้อมูลเขาบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีประชากรอยู่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน
เป็นผู้ชายหนึ่งร้อยยี่สิบสามคนผู้หญิงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน
พอตรวจดีเอ็นเอ ตำรวจบอกแบบนี้ก่อนว่าที่เรียกมาตรวจ ดี เอ็น เอ
ไม่ใช่ว่าคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มต้องสงสัยแต่ต้องตรวจทุกคนอยู่แล้ว
เพื่อหาหลักฐานมาเชื่อมโยงกับ ดี เอ็น เอ ที่เจอในที่เกิดเหตุ
เพราะหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด
คราวนี้แหละค่ะย้อนกลับไปเหมือนยุคสมัยก่อนที่เราต้องไล่ตรวจ
ดูจากวัตถุพยานวัตถุหลักฐานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แบบนี้ค่ะ
วันนี้ลูกสาวและญาติญาติผู้ตายก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
ในฐานะผู้เสียหายที่สภ.เวียงสานะคะ ในที่สุด รู้แล้วว่า
เจ้าของรองเท้าแตะที่ตกในที่เกิดเหตุนั้นเป็นของใครค่ะ
หลานของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะออกมายืนยันเลยว่า
รองเท้าแตะข้างนี้เนี่ยที่เห็นอยู่ในภาพด้านขวาเนี่ยนะคะ
เป็นของอดีตผู้ใหญ่บ้านเอง เขาเพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อมาใหม่ ครับ
และดูจากรูปหน้าจอมือถือของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ใส่รองเท้าคู่นี้
ส่วนมีดตอนนี้ยังหาไม่ได้นะคะว่าตกลงแล้วเป็นมีดของใคร
เป็นของอดีตผู้ใหญ่บ้านหรือว่าของคนร้ายกันแน่
แต่ครอบครัวยังคงเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ต้องเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม
ก็ตอนนี้นั้นน่าจะเป็นของลุง ค่ะ เพราะว่า เราไปดู รูปเก่าค่ะก็เหมือนแบบดูเท้าก็คล้ายๆเป็นรองเท้าที่ตัวที่ว่าตำรวจเอามาค่ะก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นของลุง ตอนนี้ครอบครัวญาติๆยังคิดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันเป็นฆาตกรรม ก็ยังคิดว่าเป็นฆาตกรรมอยู่ค่ะ มีสงสัยตัวละครในใจบ้างไหม ยังไม่มีเลยค่ะ
เรื่องอื่นยังเหมือนเดิมค่ะ ปมเหตุเรื่องอื่นส่วนตัว ก็ยังค่ะยังยังไม่รู้เลย สำหรับ
ชาวบ้านก็มาร่วมงานกันเยอะเพราะว่าผู้ตาย

งั้นคงไม่ได้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาถึงสองสมัยซ้อนนะคะ
หลายคนเขาต้องมาร่วมกันสร้าง
เฮือนตานนะคะครับซึ่งอันนี้เนี่ย
นี่คือเฮือนตานค่ะก็จะเป็นลักษณะพิธีทางภาคเหนือ

ซึ่งงานศพก็จะมีพิธีชาปนกิจวันจันทร์ที่ สิบสี่ ที่จะถึงนี้
ที่วัดไพรอุดมอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะ
ปริศนาเรื่องนี้ยังคงเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไขให้ได้นะคะ
ว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่